กำลังคิดจะมองหาสัตว์เลี้ยงสักตัวไปเลี้ยงที่บ้าน
เอาไปนั่งที่ตากให้อาหารมันวันนี้ผมมีมาแนะนำไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวผม เชื่อว่าคุณรัชพรอยากจะเลี้ยงมันแน่นอน เอาไปดูไปดูภาพ สน นี่ สนใจไหม โอ้โห จะปีนขึ้นตักอยู่แล้วคุณผู้ชม เนกเหรอทำไมล่ะ โอ้ย โอ้ยหนู ลูก โอ้ยนี่เกาะแข้งเกาะขาอู้ตาย ออ แม่ค้า

ท่ามกลางกองเชียร์ให้ลูบหัวมันหน่อย
โชว์หน่อยสิว่ามันว่าง่ายขนาดไหน
จริงปกติแล้วคือบางทีมันก็กัดเหมือนกันนะ
นี่คือในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ

ชอบกินลูกชิ้นเนี่ยฮะโอ้โหลิ้นโอ้โห
หนูไม่ได้กินของตายแล้วลากไปกินในน้ำเหรอลูก
ลูกชิ้นไงก็เนื้อไงใช่ไหมใช่ไหม
คืออันนี้กลายเป็นคลิปที่เป็นกระแสฮอตมากในโลกโซเชียลตอนนี้
เพราะว่ามีการโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมงนะ
มีคนไปดูหกแสนหกหมื่นครั้งแล้ว
แต่แม่ค้าก็ดูกลัวเหมือนกันนะเอามือทาบอกแบบ
ตัวใหญ่นะแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย

แน่นอนส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเห็นโมเมนต์ของตัวเงินตัวทองแบบนี้เลยไง

ว่ามันจะแบบมันจะน่าเอ็นดูขนาดนี้นะ

แล้วก็ชื่นชมแม่ค้าที่แหมใจกล้าจังเลย

ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใครที่เห็นแบบนี้แล้วแล้วเกิดติดใจ
ความน่ารักอยากจะเลี้ยงตัวเงินตัวทอง
บอกเลยว่ามันไม่ได้เชื่องแบบนี้ทุกตัว

ตัวเงินตัวทองไม่ได้เชื่องนะครับแน่นอนนะฮะ
และกฎหมายกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย
ถ้าจะเลี้ยงต้องขออนุญาตกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก่อน
ไม่อย่างนั้นถ้าคุณไปเลี้ยงเฉยเนี่ยมีโทษนะ
จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

คือจำได้ว่าคือเห็นคนเคยเลี้ยงเหมือนกัน

เลี้ยงไว้ในบ้านแล้วตัวใหญ่ประมาณแบบ
เกือบครึ่งโต๊ะนี้ได้คุณผู้ชมแล้วตั้งชื่อให้ด้วยว่า
ตัวเท่าฝาบ้าน ชื่อเพราะมาก ชื่อเพราะมาก